มีอีกในช่วงของคุณชนะอยากเล่าอยากให้ดูเรื่องราวดีๆกันหน่อยนะครับ
ในเรื่องการต่อสู้กับสถานการณ์โควิดแบบนี้
น้องนักเรียนคุณครูด้วยนะครับของวิทยาลัยการอาชีพกระนวลจังหวัดขอนแก่น
เขามีบางสิ่งมามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์
คืออะไรไปติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
ที่มอบให้คือหุ่นยนต์ครับ นี่ที่เห็นอยู่นี่ครับ ว้าว
ทู ถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะ ถ้าคุณจะเรียกอย่างอื่นไม่ว่าอะไรกัน
ที่ขอนแก่นนั่นแหละครับ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อสู้ภัยโควิดเลยโดยเฉพาะเลยครับ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขานะครับส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ที่นี่คือแห่งที่สี่แล้วนะ หุ่นตัวนี้ครับเป็นหุ่นที่พัฒนาขึ้นจากตัวแรก โอ้โห
เขาบอกว่าตัวนี้สามารถเคลื่อนไหวสื่อสารกับผู้ป่วยได้ดี
และพัฒนาเพิ่มจุดการบันทึกข้อมูลติดกล้องเพิ่มด้วย
เพื่อที่จะให้หุ่นยนต์สามารถบันทึกภาพและบันทึกข้อมูลในการตรวจงานของบุคลากรทางการแพทย์
รวมถึงส่งของส่งยาให้ผู้ป่วยพร้อมทั้งรับข้อมูลจากผู้ป่วยได้อุณหภูมิ อุณหภูมิ

แล้วก็นั่งคุยเนี่ยเหมือนกับคุยกับหมอเลย

นี่ครับแล้วการสื่อสารมันดีมากขึ้นไงเขาบอกว่าสามารถสื่อสารผ่านมอนิเตอร์ได้อย่างดี
แล้วตัวเครื่องเนี่ยเขามีอุปกรณ์ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออีกต่างหาก
ทางโรงพยาบาลสนามจังหวัดขอนแก่นแห่งที่สี่แห่งนี้นะครับก็มีผู้ป่วยที่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นชาวเมียนมาอยู่ด้วย
จำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน ปัญหาคืออะไรรู้ไหม
คือ อ๋อ การสื่อสารครับ เป็นไปได้อย่างยากลำบาก
ฉะนั้นหุ่นยนต์ตัวนี้ครับสามารถเข้าใกล้ผู้ป่วยได้นะแล้วก็พูดคุยกันได้อย่างใกล้ชิดทำให้สื่อสารและพูดคุยกันได้ดีขึ้น
โอ้เขาว่าอย่างนั้นนะ เอาล่ะเอาล่ะผมว่าหลายๆหน่วยงานก็มีอะไรดีๆแล้วก็ลองส่งมอบไปให้กับทางโรงพยาบาลไม่จำเป็นต้องโรงพยาบาลสนามหรอก ค่ะ
โรงพยาบาลอื่นๆก็ได้นะครับที่ เขายัง ขาดแคลนอุปกรณ์ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งฮะที่ช่วยให้ประเทศเราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับได้ ค่ะ เออ
ก็ช่วยลดแรงของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยไงเพราะว่าตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานกันหนักมาก
แล้วก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วย
เอาไอเดียดีแบบนี้ต้องบอกต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชม